มีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ลานจอดรถห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งนะคะที่นครปฐม
มีเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้างอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้ว ครับ
ยิงใส่นายอุเทนอายุ ยี่สิบสาม ปี เป็นนักศึกษาชั้นปี สี่ มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะ
พอยิงเนี่ยยิงสี่นัดเลยนะนัดหนึ่งถูกที่ขาหนีบ
อีกสามนัดเนี่ยไปโดนที่ล้อล้อรถของนายอุเทนคนนี้ค่ะ
พอยิงเสร็จก็ยืนรอยืนรอมอบตัวเลย
แล้วเขาก็บอกว่าสาเหตุที่ยิงเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้นายอุเทนคนนี้ไปตามจีบลูกสาวเขา
เขาเตือนแล้วห้ามแล้วไม่ฟังแล้วนายอุเทนก็ไปโพสต์โซเชียลด่าเขาด้วยด่าพ่อเขาด้วยอะ

โพสต์ด่าด้วยแล้วก็บังเอิญไปเจอกันแล้วนายอุเทนชูนิ้วกลางให้

เนี่ยค่ะพ่อก็เลยบอกโมโหมากก็เลยยิงใส่เลยนะคะ ครับ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมควบคุมตัวนายสุชาติบัวแสงจันทร์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ
เป็นเจ้าของร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างนะคะ
วันนี้นำไปฝากค้างที่ศาลจังหวัดนครปฐม
เพราะว่าไปก่อเหตุยิงนายอุเทนสามงามน้อยอายุยี่สิบสามปี
นักศึกษาชั้นปีสี่มหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งจนเขาได้รับบาดเจ็บนะคะ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองนครปฐมได้รับแจ้งเหตุ
ว่ายิงกันในลานจอดรถที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่ก็เลยไปตรวจสอบ
แล้วก็มีทางมูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ไปด้วยนะคะ
พอไปตรวจสอบเนี่ยที่ลานจอดรถค่ะล็อก ซี หก
ก็เจอนายสุชาติผู้ต้องหาที่ยิงเนี่ยยืนรอมอบตัวอยู่เลยนะคะ
ในมือยังถือปืนอยู่เลยค่ะปืนลูกโม่ขนาดจุดสองสอง
ส่วนในร้านขายขนมปังใกล้ประตูทางเข้าห้าง
นายอุเทนที่ถูกยิงเนี่ยก็นอนร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดค่ะ
ถูกยิงเข้าที่โคนขาหนีบข้างขวาหนึ่งนัดนะคะ
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐมตอนนี้อาการปลอดภัยแล้ว
ส่วนรถของนายอุเทนเนี่ยรถกระบะอีซูซุ ยางล้อรถสามเส้นถูกยิงจนล้อแบนค่ะ
ส่วนพื้นก็เจอหัวกระสุนปืนตกอยู่สามหัวห่างออกไปยี่สิบเมตร
ภรรยาของผู้ก่อเหตุก็ยืนอยู่ข้างรถด้วยนะคะ
นางปียนันบัวแสงจันทร์อายุห้าสิบห้าปียืนอยู่ด้วยความตกใจค่ะ
ตำรวจก็นำตัวทุกคนไปสอบปากคำที่โรงพักค่ะ
จากการสอบสวนเนี่ยนายสุชาติผู้ก่อเหตุให้การแบบนี้นะคะ
ก่อนเกิดเหตุไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าขับรถกันไปไปกับภรรยา
เดินมากำลังจะขึ้นรถกระบะของนายอุเทนเองนี่แหละ
พอนายอุเทนเห็นรถของนายสุชาติขับผ่าน
เดินมาใช้มือทุบเข้าที่รถบริเวณเหนือล้อหลังด้านขวาค่ะ
คือทุบแรงด้วยจนรถบุบเลยนะนายสุชาติบอกแบบนี้นะ
เสร็จปุ๊บยกนิ้วกลางให้เลยแล้วตะโกนด่าอีกต่างหาก
นายสุชาติก็ขับรถเข้าไปจอดห่างจากรถของนายอุเทนไปล็อกหนึ่งนะคะ
นายสุชาติก็เลยหยิบปืนมาลงจากรถปรีไปหานายอุเทน
แล้วก็ยิงใส่สี่นัดยิงใส่ยางล้อรถยนต์ของนายอุเทนสาม
ยิงใส่นายอุเทนหนึ่งกระสุนเข้าที่โคนขาหนีบนะคะ
นายอุเทนก็เลยวิ่งหนีเอาชีวิตรอดเข้าไปหลบในร้านขายขนมปังเพื่อขอความช่วยเหลือค่ะ
ผมเจ็ดสิบเอ็ดเขายี่สิบสองแล้วใครเท่าไหร่เขาผมไม่ปูให้ได้เลย ไอเด็กไอเด็กเพราะนั้นอย่าพูดผมไม่พูดดีกว่า ผมไม่โกรธแค้นผมไม่โกรธแค้น แปลว่าไง อย่างนี้แปลว่าไง เขามาตอบว่า ไอเด็กยี่สิบสองจึงให้ผมอย่างนี้แปลว่าไง
เอาละไม่พูด เนี่ยยัง โกรธอยู่เลยอะ เออ ครับ อืม แม่ ก็แสบจริงๆนะก่อนที่จะไปเจอเขาแล้วเขาทำแบบนี้นะ อืม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี เราลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับ
ไปสอบถามนางสาวรุ่งฤดีโกมลมาลัยเป็นผู้เห็นเหตุการณ์นะครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านขนมปัง ที่นายอุเทนเข้าไปขอความช่วยเหลือ
เธอเล่าว่าอย่างนี้ครับขณะเกิดเหตุกำลังยืนขายขนมปังอยู่หน้าร้าน
จากนั้นก็เห็นนายอุเทนวิ่งเข้ามาในร้านเพื่อขอเข้ามาหลบนะฮะ
พร้อมกับบอกว่ามีคนจะทำร้ายตอนนั้นตกใจมาก
แต่เห็นว่ามีคนมาขอความช่วยเหลือก็เลยปิดประตูหลังร้าน
เพราะกลัวว่าจะมีคนตามมาอีก
โดยไม่ทราบว่าสาเหตุที่นายอุเทนถูกทำร้ายมาจากเรื่องใด
คิดว่าเป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นยกพวกตีกัน
แล้วก็เห็นเลือดที่ขาก็เลยรู้ว่าถูกยิง
ก็เลยบอกให้โทรแจ้งตำรวจมาตรวจสอบแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
เพิ่งมาทราบสาเหตุที่แท้จริงก็จากข่าวที่เกิดขึ้นนี่แหละ เขาเข้ามาแล้วเขาบอกว่าช่วยผมหน่อยเออผมโดนไล่ยิงมา นี่ก็เลยถามว่าเออตอนแรกไม่ได้ถาม
หรอกน้องมันวิ่งเข้ามาแล้วทีนี้น้องก็เลยถามว่า น้องมันบอกว่า พี่ผมขอหลบหน่อย
ผมโดนยิงมาก็เลยบอกว่าแล้วเขาก็เลยถามว่าเขาจะแจ้งความที่ไหน
ก็เลยบอกให้น้องเขาโทรหาตำรวจ ก็เลยบอกให้น้องเขาโทรไปที่หนึ่งเก้า
หนึ่งเลยน้องเขาก็เลยโทรไปแล้วก็เลยปิดประตูให้น้องเขาอยู่ข้างใน
แล้วก็เพราะเราไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครเป็นวัยรุ่นหรือว่าเป็นใครเราก็ไม่รู้ไง
เพราะว่าเราก็กลัวเขาจะตามมาแล้วมาเจออยู่ที่นี่เราก็ กลัวเขาจะเป็นเยอะกว่าเก่า
ตอนนั้นเราเห็นว่าเขาถูกยิงแล้วใช่ไหมคะ
เห็นวิ่งเข้ามาคือตอนแรกไม่ได้คิดว่าเขาถูกยิง
คือคิดว่าวัยรุ่นคงจะไล่ตีกันแล้วเขาวิ่งเข้ามา
แล้วพอเขาเข้ามาเขาบอกว่าเขาถูกยิง ก็เลยรู้ว่าเขาโดนยิง

แล้วรู้ไหมคะว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร อืมแต่ว่าพอข่าวออกก็ทราบใช่ไหม อืม ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ใช่จ้ะ พอเห็นข่าวก็เลยก็ถึงรู้ว่าเออเขามีเรื่องกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกเขาวิ่งเข้ามาเขามาขอความช่วยเหลือเฉยๆเราก็ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลคือเหตุการณ์เขาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ อืมค่ะ อืม
แต่ถึงจะมีเรื่องกันมาก่อนยังไงพฤติกรรมเขาแสบยังไงมันก็ไปยิงเขาไม่ได้นะ
นอกจากว่าเขาจะมาทำร้ายเราเรามีความจำเป็นต้องป้องกันตัวนี่อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ก็คือเขาทุบรถชูนิ้วกลางให้อย่างนี้
ก็โมโหแล้วก็คุมไม่อยู่ทีนี้ก็เป็นคดีความแล้วครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภัยทูลพิทักษ์ธรรมภูมิกับการสพเมืองนครปฐมนะครับ
บอกว่าจากการตรวจสอบคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ก็มีปัญหามีเรื่องมีราวกันมาก่อนแล้วก็เคยแจ้งความไว้ด้วยที่สพเมืองนครปฐม
กับสพบางบ่อสมุทรปราการ มันก็สืบเนื่องมาจากสาเหตุ
ตั้งแต่เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับนายอุเทนที่ถูกยิงบาดเจ็บ
ไปตามจีบลูกสาวของนายสุชาติแต่ว่าฝ่ายหญิงเขาไม่เล่นด้วย
เขาไม่สนใจนายอุเทนก็ไม่ละความพยายามนะยังตามตื้ออยู่นั่นแหละ
แต่ตื้อเนี่ยตื้อไปถึงขั้นระรานไง ไม่ใช่แค่ตื้อตามจีบ
แล้วก็เคยขู่อาฆาตเอาชีวิตกันไว้ถึงขั้นต้องไปแจ้งความกันไว้ด้วยนะครับ
ในวันเกิดเหตุทั้งคู่มาเจอกันพอดีแล้วก็มีการยั่วยุกันจนเกิดความโมโห
ทำให้นายสุชาติไม่พอใจก็เกิดเหตุยิงกันขึ้น
คดีนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างอุกอาจที่ตำรวจบอกนะฮะ
เพราะว่าเกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าที่มีประชาชนจำนวนมากมีผู้คนพลุกพลาด
พนักงานสอบสวนยังไม่ให้ประกันตัวในชั้นสอบสวนนะครับ
แล้วก็นำตัวนายสุชาติไปขออำนาจศาลฝากขัง
แล้วก็ขอฝากคดีนี้ให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนทุกฝ่ายที่ใจร้อน
ทำอะไรก็ตามโดยไม่ยั้งคิดและที่สำคัญก็คือไม่ควรพกปืนในที่สาธารณะ
เพราะว่าคนที่มีปืนเนี่ยถ้าเกิดคุมสติตัวเองไม่ได้
เวลาเกิดเรื่องอะไรแค่เล็กเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตทันที
เป็นบีดานะครับแล้วก็ทางลูกสาวเขานะครับกับทางผู้บาดเจ็บนะครับ
ก็คือไม่อยากให้ไม่อยากให้มาคบหากันเลยครับ
ก็ด้วยด้วยปัญหาที่เรื่องที่เรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ
ก็จึงทำให้ มีสาเหตุโกรธเคืองกันตลอดมา
ทางผู้บาดเจ็บเนี่ยก็คือขับรถมาจะจอดรถในที่ห้างโลตัสใช่ไหมครับ
แล้วก็ทางผู้ต้องหาเนี่ยขับรถมาผ่านมานะครับ
แล้วก็ ทางทางผู้บาดเจ็บเนี่ยก็ ยกนิ้วกลางนะครับยกนิ้ว
ยกนิ้วกลางขึ้นให้กับทางผู้ต้องหา
ทางผู้หาก็เนื่องจากเป็นคนที่มีอายุมากนะครับ

เมื่อเข้าไปจอดรถเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปหยิบปืนซึ่งอยู่ในรถนะครับ

แล้วก็มายิงที่ล้อรถทั้งหมดสามล้อนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็คือผู้บาดเจ็บก็ลงจากรถจะวิ่งหนี
ก็ยิงถูกที่ขาด้านขวานะครับหนึ่งนัดครับ
กระสุนฝังในครับก็ได้รับบาดเจ็บครับ

จากการตรวจสอบอาวุธปืนที่นายสุชาติใช้ก่อเหตุ
มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
ตำรวจแจ้งข้อหาหนักนะคะพยายามฆ่าค่ะ
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหรือหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ